ดีเออน้องผู้หญิงที่เลิกไปอะค่ะ อ๋อหมายถึง

ครัวบอกไปไปไป ล้อเล่นล้อเล่นหลายอย่างที่เราอยากทำแบบส่วนตัว

ไม้พิธีกรเป็นอะไรต้องไปโดนตัวแขกรับเชิญ

ดูค่ะพฤศจิกายนนะคะก็จะได้เห็นโฉมหน้านะคะทายาทน้อยของคุณเจนนี่ที่รอคอยกันมานานค่ะ